เหตุเพลิงไหม้ซึ่งมีคุณยายอยู่บ้านเพียงลำพังนะฮะ
คุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วมันไหม้จากหลังนึงนะไปติดอีกหลังนึงข้าง
โอ้โหไฟโหมกระหน่ำคุณยายวิ่งหนีเอาตัวรอดล้มลุกคลุกคลานเลยนะ
และที่สำคัญคุณยายสะสมผ้าไหมไว้เป็นสองร้อยกว่าผืน
ดูสภาพไฟไหม้กันหน่อยค่ะ
ของเมืองมาหลายขั้นอยู่ครับ ใจเย็นครับกำลังนำกัน โอ้โหดูสิคะไฟแดงฉานแบบนี้

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไหม้จากหลังนึงแล้วก็ลามไปอีกหลังนึงนะคะ

เป็นบ้านสองชั้นปลูกติดกันอยู่สองหลังนะคะ
อยู่ที่ตำบลทุ่มอำเภอเมืองศรีสะเกด
ทีนี้ค่ะรถดับเพลิงพอมาถึงเนี่ยนะคะก็เข้าไประงับเหตุ

ทีนี้ยุ้งฉางเอ่ยที่เก็บข้าวเปลือก
ข้าวของต่างในบ้านไปกับไฟหมดเลยค่ะ

แล้วตอนที่เกิดเหตุนะมีคุณยายวัยเจ็ดสิบปี
คุณยายประยงเข็มทองอยู่ที่บ้านคนเดียว
ยายก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะยายกำลังจะอาบกำ
ลังจะอาบน้ำแล้วเพื่อนบ้านก็มาตะโกน
บอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ที่บ้านชั้นสองเนี่ย

โอ้โหล้มลุกลุกคลานได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ

ใช่แล้วก็สุดท้ายมีน้องสาวมาช่วยพายายออกจากบ้านไป
ตอนนี้ยายต้องไปอยู่กับครอบครัวที่บ้านญาติชั่วคราวก่อน
ทีนี้เจ้าของบ้านคือนางสาวแจ่มจิตเข็มทอง
บอกว่าตอนนั้นตัวเธอไม่อยู่บ้าน

ออกไปได้แป๊บนึงยี่สิบนาที
เพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้รีบกลับมาที่บ้าน
เดี๋ยวไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ เพราะคุณพ่ออยู่ข้างนอกบ้าน ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นเกิดเกิดไฟฟ้าลัดวงจร อ่าเพราะตัวเองก็ขับรถออกไปประมาณยี่สิบนาทีแค่ยี่สิบนาทีมันเร็วมาก อ่าเพราะว่าคุณยายแกก็ขึ้นบ้าน
ไม่ไหวอยู่แล้วค่ะ ก็น่าจะเกิดจากสาเหตุไฟฟ้าลัดวงจร คาดว่าเอ่อกะกะกำลัง เตรียมจะเปลี่ยนสายไฟอยู่ ใช่ไหมเพราะว่าบ้านอายุ หลาย หลายสิบ ปี กะ กำลัง จะกะ อ่า บ้าน อ่า สายสายไฟเนี่ย ตั้งแต่พ ศสองพันเราก็เปลี่ยนมาบ้างแล้ว

แต่มันก็มีบางส่วนที่เรายังไม่ได้เปลี่ยน
โอ้เธอก็คิดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ

คุณยายก็บอกว่าบ้านของยายเนี่ยบางส่วนก็เป็นไม้นะฮะ

สงสัยพวกนี้มันก็ทำให้ติดไฟง่ายนะ
โอ้โหข้าวของเสียหายนะทองของยายสี่บาทนะ

รถไถโอ้ได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทเลยนะคะครับ